เรามาดูเรื่องของขโมยขโจรกัน
สองราย สองพื้นที่ สองเหตุการณ์

คือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

จับภาพไว้ด้วยเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ย่องเข้ามาที่ร้านค้า

สังเกตนะหรือคุณอาริยาไม่อยากสังเกต

แต่ก็รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
มือซ้ายค้นหาทรัพย์สิน

เขาปล่อยจากบางสิ่งบางอย่างนะครับ

จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้นะฮะ

ยังช่วยตัวเองไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ

ถนนรังสิตคลองสี่ตำบลบึงยี่โถ

เครื่องลางของขลังและก็หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ

ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม

เปิดเผยเห็นว่าคนร้ายเป็นชาย
อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

หรือค้นทรัพย์สินอย่างใจเย็น

ระหว่างที่ก่อเหตุนะครับ

ซึ่งนอกจากจะมาขโมยของแล้ว

เขาใกล้จะมาเปิดร้านกันแล้วเขาจะมาเปิดร้านกันตีสองใช่ไหม

อ้าวแล้วทีนี้ถ้าฉันมาเจอเนี่ย

รู้สึกไม่ปลอดภัยเอาฟังเสียงของ

ฮะ โดนทุกคนทุกร้านตอนเช้ามานี่รอยของนี่มันลื้อกระจัดกระจายออกมาหมดแล้วก็เลยสงสัยว่า อะไร ร่วงมา
ดูจากในคลิปวงจรปิดแล้วก็น่าจะไม่เกินสามสิบนะครับสามสิบต้นๆประมาณนี้

เห็นอะไรครับที่เห็น เห็นอวัยวะเพศแล้วเขาออกเอาออกมาแล้วเขาก็ช่วยตัวเองตลอดเวลาตอนที่เดินเข้าไป
รื้อค้นนะครับ

อีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้นะครับ
หลังจากเข้ามาขโมยของภายในร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
โดยผู้เสียหายได้โพสต์ในเฟซบุ๊ก
เตือนร้านรับซื้อของเก่า
บอกว่าถ้าคุณรับซื้อทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว
อาจจะผิดกฎหมายรับซื้อของโจรก็ได้
เพราะเจ้าโจรมันขโมยทีวี ห้าสิบห้า นิ้วจากร้านค้าของฉันไปนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังผู้โพสต์
ทราบชื่อก็คือนางนิพาวันดูแลนด์อายุ สี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำนี่แหละครับ
ก็เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุเข้าแจ้งความไว้แล้วที่สพฉลอง
ส่วนคนร้ายก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะคนร้ายเคยมาซื้อของที่ร้านจำได้
แล้วก็รู้ว่ามีพฤติกรรมมักจะตระเวนลักทรัพย์ก่อเหตุไปทั่ว
คราวนี้มาเจอที่ร้านฉันเองมาขโมยของที่ร้านฉัน
จากคนร้ายจะได้ทีวีจอ ห้าสิบห้า นิ้วไปแล้ว
ยังได้เงินไปกว่า เจ็ดพัน บาทด้วยนะครับ
หากท่านรับซื้อทีวีจอ ห้าสิบห้า นิ้วไป
อาจจะผิดกฎหมายโทษฐานรับซื้อของโจรก็ได้
และหลังจากที่คุณนิพาวันได้มีการโพสต์เรื่องราว

ก็มีร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ติดต่อกลับมาหาคุณนิพาวัน
แต่ไม่ได้ติดต่อกลับมาบอกว่าเจอทีวีนะ
แต่ติดต่อกลับมายืนยันบอกว่าพวกเขาจะไม่รับซื้อทีวี ห้าสิบห้า นิ้วโดยเด็ดขาดนะครับ
และขณะนี้ทางตำรวจเองก็กำลังเร่งล่าตัวคนร้ายอยู่นะครับ